ส่วนช่วงนี้นะครับมาติดตามเรื่องราวของศึกยอดมวยไทยรัฐกับผลการแข่งขันที่เพิ่งจบไปเมื่อช่วงบ่ายครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับคู่ที่น่าสนใจในวันนี้ครับ
ไปดูคู่แรกเพชรเกียงไกรต่อศิลาชัยพบกับมาเต็งสิงห์มาวินครับ
เกมช่วงสามยกแรกเพชรเกรียงไกรนั้นเดินเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์ครับ
ลงทุนเข้าไปก่อนเล่นอาวุธหนัก อยู่ดีเข้าไปโบกบ๊ายบายเลยครับ
ยกสี่เร่งเครื่องจนมาเต็งโดนเข้าเนี่ยไม่ไหวครับ
สารภาพบาปไปนะครับสุดท้ายเพชรเกรียงไกรนั้นชนะน็อกยกสี่
ส่วนคู่เอกครับนำรายการหยกวิทยาเพชรสี่หมื่นพบกับวิศนุพรเพชรปตอครับ
หนึ่งสอง เนี่ยวิสุนุพรนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดตามสไตล์
แล้วยกสามหยกวิทยาเดินติดตัวตลอดนะครับเล่นเข่าวงใน
ก็ได้ผลจนได้ครับยกสี่วิศนุพรนั้นพยายามจะแก้วงในนะครับ
ด้วยการต่อยท้องสับสอกแต่ด่วนว่ายิ่งแก้ก็ยิ่งพันนะคะแนนไปแล้วครับ
สุดท้ายวิศนุพรนั้นไล่ไม่ทันครับทำให้หยกวิทยานั้นอาศัยรูปร่าง
เสียบเข่าวงในเอาชนะแบบสบายๆส่วนผลในคู่อื่นครับ
ฉลามศึกสขวานิสสังรอดเหลี่ยมดีกว่าเอาชนะราชสิงห์
โรงเรียนกีฬาโคราชไปอย่างสนุกและคู่ที่สอง
พึ่งหลวงเพชรสี่หมื่นวันนี้ครับมาแบบประหยัดอาวุธนะครับ
ลืมเอาขาเอาแขนมาจากบ้านออกน้อยไปหน่อยครับ
มันหนักครับแพ้ความขยันแล้วก็ความจ่าแจ้ง
โดนพิชิตชัยปปฐมนั้นล้างตาเอาชนะไปได้สำเร็จครับ